คุณผู้ชมครับไปที่อ่างทองเจ้าของบ้านคนหนึ่งเขาบอกว่าโอ้โห
โจรขึ้นบ้านมาแล้วเก้าครั้ง
ตำรวจจับไม่ได้สักครั้งเดียว
ไม่ได้หมดเนื้อหมดตัวแล้วจะอยู่ต่อไปยังไง นะอันนี้ที่รั้วบ้านเลขที่หกสิบหกหมู่เก้าถนนแสวงหา สีบัวทองนะฮะตำบลบ้าน ค่ะ
พรานอำเภอแสวงหาที่อ่างทองเห็นไหมป้าอิงเจ็ตขนาดใหญ่

พร้อมที่ดินโดนโจรงัดมาแปดครั้งแล้ว
นี่อันนี้คือครั้งที่แปดที่ตัดสินใจที่จะขึ้นป้ายแบบนี้
กราบเรียนคุณขโมยที่เคารพไม่เหลืออะไรให้คุณแล้ว
ของในบ้านหมดแล้วนะครับขึ้นแบบนี้เลย
เอาไว้อย่างมิดชิดแต่ว่าด้านหลังเนี่ยมันเป็นพื้นที่ทุ่งนา
นะฮะด้านหน้าล็อกยังไงก็หลังบ้านก็เข้าได้แหละครับ
สุดท้ายเจ้าของบ้านประกาศขายหลังนี้ขายสี่แสนห้าเท่านั้น
คุณยายส้มแป้นฉลูทองอายุเจ็ดสิบสามปีเจ้าของบ้าน
เป็นแม่เจ้าของบ้านนะบอกว่าบ้านนี้ลูกชายเนี่ยนะอาชีพขับรถรับจ้างทั่วไปชื่อว่าสุชาติเนี่ยเป็นคนทำนะฮะเป็นคนปลูกเอาไว้นะบ้านหลังนี้ถูกงัดมาแล้ว นะฮะครั้งที่แปดที่ขึ้นป้ายแต่หลังจากขึ้นป้ายก็โดนอีกหนึ่งครั้งเป็นครั้งที่เก้าซึ่งป้ายนี้ติดเอาไว้นานแล้วนะคุณผู้ชมนะติดป้ายแล้วโจรก็ยังมาขโมยอีกอีกครั้งหนึ่งรวมเป็นเก้าครั้ง ครั้งล่าสุดเนี่ยงัดบ้านหกพฤศจิกายน เขาได้ทีวีไป สี่พัน กว่าบาทนะฮะส่วนกล้องวงจรปิดติด ค่ะ
ขโมยดึงสายออกแล้วก็งัดเข้ามาในบ้านนะฮะพังไปหมดคุณผู้ชมหน้าต่างเอ่ยงัดหน้าต่างเสียหายไปสองบานต้องเสียเงินซื้อหน้าต่างไปซ่อมใหม่นะส่วนแปดครั้งที่ผ่านมาคนร้ายได้อะไรไปบ้างได้เตาแก๊สได้ทีวีพัดลมสี่เครื่องเครื่องเสียงล้อแม็กรถยนต์เบ็ดตกปลาห้าคันเอาไปหมดตอนนี้ในบ้านไม่เหลืออะไรแล้วครับ
มันทำไมจะมาต้องแกล้งแต่ลูกเรา บ้านอื่นเขาทำไมไอ้ที่เขาว่างเปล่าไอ้ที่เขาทิ้งไปเขาก็ไม่เห็นโดนงัดบ่อยอย่างนี้ แต่ลูกน้อยใจก็เลยอยากขาย จะไปอยู่ที่อื่นแล้วไม่อยากให้ลูกไปฉันก็แก่แล้ว
ลูกก็เสียความรู้สึกตำรวจจับไม่ได้สักทีกี่ครั้งกี่ครั้งมารุ่นนี้ก็ไม่ได้ เก้าครั้งแล้วไม่ได้ ไม่รู้มันจะเอาอะไร มันจะว่ามันแกล้งมันก็ไม่ใช่
คุณผู้ชมคงสงสัยนะว่าอ้าวก็ถ้าเกิดว่าขึ้นป้ายแบบนี้โจรงัดแปดครั้งประกาศขายบ้านแล้วใครจะมาซื้อล่ะ นั่นสิ
คนอยู่อีกเขาจะโดนงัดอีกไหมล่ะก็มีคนมาดูแล้วสองรายนะฮะ
ราคานี้ สี่แสนห้าหมื่น บอกว่าลดไม่ได้แล้วเน็ตเลยไม่มีการต่อรองใดๆทั้งสิ้น
ใครสนใจจะไปซื้อแล้วทำให้มันมิดชิดอยู่ไปก็ลองดูสี่แสนห้านะครับที่อ่างทอง